หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับแท็กซี่จี้ข่มขืนสาวจีน
โดยนายชัยพัฒน์กลิ่นสุคลคนขับรถแท็กซี่ที่ก่อเหตุทั้งชิงทรัพย์แล้วก็ข่มขืน
นักธุรกิจและนักท่องเที่ยวชาวจีนถูกตำรวจนครบาลคันนายาวจับได้บริเวณถนนนวมินทร์ สามสิบสอง
โดยได้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพบริเวณริมถนนกาญจนาพิเศษ
หลังจากรับผู้โดยสารชาวจีนมาจากถนนนวมินร้อยสามเพื่อไปที่ซอยนวลจันทร์นะครับ
โดยผู้โดยสารชาวจีนนั่งที่เบาะหน้าคู่กับคนขับนี่แหละฮะ
แต่เมื่อนั่งรถมาได้ระยะหนึ่งนายชัยพัฒน์ได้ขับออกนอกเส้นทางนะคุณ
ทำไมไม่เป็นไปตามเส้นทางนั้นและการที่นักท่องเที่ยวนักธุรกิจชาวจีนคนนี้ต้องมานั่งหน้า
คนขับเขาดูเหมือนกันนะครับจากนั้นนะฮะนอกจากการที่ออกนอกเส้นทางแล้ว
โฟเฟอร์แท็กซี่ก็แย่งโทรศัพท์ไปจากมือแล้วก็ใช้มีดจี้ชิงทรัพย์สิน
โดยได้เงินสดไปประมาณ สองพัน บาท จากนั้นไปจอดรถลงมือข่มขืน
แล้วก็ปล่อยตัวลงจากรถก่อนที่จะหลบหนีไปนะครับ
ขณะที่ผู้เสียหายพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือโดยมีพลเมืองดีนำตัวส่งที่สถานี
ตำรวจนครบาลคันนายาวเมื่อวันพุธ แล้วก็เข้าแจ้งความเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
จากการสืบสวนขยายผลนะครับยังพบว่านายชัยพัฒน์ได้ปลอมหมายเลขทะเบียนรถแท็กซี่
ไปใช้ก่อเหตุและเคยมีประวัติถูกร้องเรียนดำเนินคดีนะครับ
คือตอนแรกตำรวจก็พยายามที่จะ ตามติดจากทะเบียนของรถแท็กซี่ถูกต้องไหมฮะ
ก็คือทะเบียนหนึ่งมมกไก่สี่เก้าสามศูนย์กรุงเทพมนคร
แต่ทะเบียนนี้มันลงทะเบียนเป็นชื่อของนายเฉลิมชัยลีคันมาส
ที่แจ้งความหายไว้ที่สพประตูน้ำจุลาลงกรจังหวัดปฐุมธานี
นะครับตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่แล้วนะครับ
จากนั้นคือแท็กซี่หายไป

แท็กซี่ของคุณคนเมื่อกี้คือนายเฉลิมชัยหายไป
จากนั้นมีหมายเลขทะเบียนรถ หนึ่ง มมขไข่ สองเจ็ดศูนย์สี่ กรุงเทพมหานคร
ของนายธนากรเพ็ญศรีโชเฟอร์แท็กซี่อีกคัน

แล้วเอาทะเบียนของอีกคันมา
ปรากฏว่ารถคันนี้โอ้โหถูกตามโดยตำรวจก็สับสนไปหมด
ว่าตกลงแล้วต้องตามที่ใครกันแน่
โชเฟอร์คนไหนกันแน่ ใช่ แล้วนอกจากเรื่องของการขโมยรถแล้วก็เปลี่ยนป้ายทะเบียนนี่
เคยถูกหมายเรียกจากสพท่ากาศยานสุวรรณภูมิที่สมุทรปราการด้วยนะคะ
เพราะว่าเคยก่อเหตุลักษัพชุดแต่งรถ
ที่จอดอยู่ในลานจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิ
แต่ปรากฏไปมานะฮะ
ทั้งตัวรถเองทั้งป้ายทะเบียนเองก็ทำให้ตามนายชัยพัฒน์ไม่เจอ
แต่ท้ายที่สุดตำรวจสืบไปสืบมาเจาะลึกลงไปเรื่อยปรากฏว่า
ทั้งรถถูกขโมยไปป้ายทะเบียนก็เป็นป้ายทะเบียนปลอม
จนกระทั่งสามารถที่จะตามสืบแล้วก็รู้ว่านายชัยพัฒน์เป็นผู้ก่อเหตุนั่นเองนะครับ
ก็ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพในที่เกิดเหตุนะ
ทั้งผู้เสียหายแล้วก็ญาติญาติกรูเข้ามาจะรุมประชาธรรมด้วยความแค้นเลย

ขณะที่ญาติของนางสาวหลิวสาวจีนก็เผยว่าการกระทำของคนขับแท็กซี่แบบนี้
ทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ที่ผู้เสียหายจะนำเงินมาลงทุนธุรกิจเปิดร้านขายสินค้าในเมืองไทย
แต่ต้องเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้นั่นเองนะครับ
ซับซ้อนไหมคุณซับซ้อนพอสมควรนะฮะ